เวลาแห่งความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอเผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะว่าช่วงนี้เราขอเปลี่ยนฟีลิ่งจากเมนูก๋วยเตี๋ยวไทยมาเป็นเมนูพาสต้ากันบ้าง

ของเรานี่มีผลตอบรับจากลูกค้าค่ะ
คือเข้าไปใช้บริการในโรงแรมค่อนข้างจะเยอะค่ะ
แล้วก็ทานกาแฟติดใจขนม
เราก็เลยมีช็อปเล็กที่โรงแรม
แล้วก็ผลตอบรับดีก็เลยมีการขยายต่อๆกันมาจนถึง สิบ สาขาค่ะ
ปัจจุบันมีสิบสาขาแล้ว มีมีที่ไหนบ้างไง ใช่
มีทั้งศรีราชาค่ะ บางแสน ระยองค่ะ สามศูนย์สี่ เชียงใหม่

มีหลากหลายเลยนอกจากเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารด้วยนะครับผม

วันนี้มีเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกกระเทียมแซลมอนค่
แล้วก็เป็นเส้นเพนเน่คาโบนาร่าค่ะ
เอาล่ะได้ยินชื่อก็น้ำลายไหลแล้วนะครับ
งั้นเดี๋ยวลองไปชิมกันเลยดีกว่า ค่ะ นะครับ
เขามีเมนูอาหารหลากหลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขนมปังเบเกอรี่เค้กโฮเมดเครื่องดื่ม
รวมไปถึงอาหารจานหลักก็มีให้เลือกเกือบ สามสิบ รายการ ทั้งไทยและเทศ
แต่สำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่องคุณเปิ้ลก็เลยขอจัดสองเมนูพาสต้า
เสิร์ฟให้เฮียน็อตและแฟนเล่าเส้นได้อิ่มท้องและฟินกันค่ะ
นะครับผม สปาเกตตี้นะครับอ่าแซลมอนนะครับพริกกระเทียมครับผมนี่คาโบนาร่านะครับ

พริกกระเทียมนะครับแหม อย่าเพิ่งไปไหนคุยกันก่อน พูดถึงการทำ ครับผม ครับผมครับ
เพนเน่ของเราก่อนครับว่าเรามีวิธีการทำอย่างไรครับ อ่าครับผมไอตัวนี้จะเป็นสูตรแล้วนะ
เป็นครีมซอสของเรานะฮะ ของเราเองเราคิดค้นเองครับผม เป็นสูตรพิเศษของเราเลย
จะไม่เหมือนที่อื่นครับผม ครับผม ตัวครีมซอสจะไม่เหมือนที่อื่นเหรอ เราใส่อะไรบ้างอะ
ตัวนี้เป็นความลับครับ ครับผม เป็นความลับนะรสชาติจะเป็นยังไงครับ
ออกเค็มมันมันนะจะหอมในตัวของชีสนะครับผมแต่ตัวนี้จะกินทานแล้วนิ่นลุ้น
มีชีสกี่ชนิดครับตัวนี้ สองชนิดนะ ชีสตัวนี้จะมีสองชนิดครับผม
เป็นพาเมซานชีสแต่อุบไว้อีกอย่างหนึ่ง อุบไว้อย่างนะครับเป็นความลับนะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากทานเพนเน่ที่มีสไตล์พิเศษเนี่ย
ครับผมส่วนพริกกระเทียมเนี่ยทำแบบออกสไตล์แบบไทยนิดนึง
ไข่ปลานี่ใส่กันอย่างเต็มที่เลย ไม่ห่วงของเลย ครับผม ไม่ไม่ห่วงครับของเราไม่ห่วงของครับผม
อันนี้จะมีรสชาติแบบไทยหน่อย ยุโรป ไทยนิดนึงครับผมผสมกับยุโรปนิดนึง ครับผม
รั่งทานได้คนไทยก็ทานดีครับผม โอเคอะสองจานนี้ได้เวลาชิมขอบคุณเชฟมากเลย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชิมดีกว่านะเราจะเริ่มต้นจากการชิมเพนเน่ก่อนซึ่งเป็น สูตรพิเศษของทางร้าน
เคยทานไหม ชอบอันไหนมากกัน แบบไทย ๆมีแบบความเผ็ดนิดนึง แต่ว่า เพนเน่ของร้านเนี่ยก็จะมีความ มันแล้วก็ความหอม เคยทานค่ะชอบแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
รวมถึงความเค็มของชีสเล็กๆนะแต่มันจะไม่มันจนเกินไปจนรู้สึกว่าเลี่ยน รสชาติจะเบาๆหน่อยแต่ก็ยังมีความอิตาเลียนครบอยู่ ค่ะ
ตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านจริงๆนะครับอะมามีเมนูนี้บ้างครับผม อันนี้ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้รสชาติเป็นไงครับ ตัวนี้จะเป็นออกเผ็ดๆนะคะ เผ็ด เค็มนิดหน่อยใช่ค่ะ เผ็ดเผ็ด ถูกใจ คนไทย

อันนี้พอทานเข้าไปนะมันจะมี สัมผัสแรกมันจะเหมือนทางยุโรปตรงที่เชฟว่าหน่อย คือจะมีความหอมของเนยของอะไรพวกนี้นะครับผม ใช่
พอทานไปเรื่อยเนี่ยความเผ็ดเริ่มตามมาทีหลังแล้วแต่ไม่ได้เผ็ดจนไม่สามารถที่จะทานได้ก็เผ็ดแล้วก็หอมอบอวนไปด้วยกันนะครับ

ไม่เหมือนค่ะทุกคาเฟ่จะมีสไตล์ของแต่ละที่ค่ะ

อย่างสไตล์ของคาเฟ่บางแสนจะเป็นสไตล์โมเดิร์นโตเกียวค่ะ
ทำไมต้องเป็นโตเกียวอยู่ริมทะเลอะ

คอนเซ็ปต์มันคือ คอนเซ็ปต์มันเป็นแบบว่าแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
อย่างเช่นระยองก็จะเป็นสไตล์วินเทจอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะให้ลูกค้าได้ได้สัมผัสถึงบรรยากาศของแต่ละที่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นป้ายคาเฟ่คันเทอรี่ปุ๊บไปแต่ละที่

มาแต่ละครั้งก็จะมีการความประทับใจที่ไม่เหมือนกันในแต่ละที่
ใช่อย่างเช่นเทศกาลเราก็จะจัดทุกเทศกาลเปลี่ยนเปลี่ยนกันไป
อืมสงสัยที่บางแสนทำเป็นแบบโตเกียวเพราะว่าญี่ปุ่นอยู่เยอะ

ใช่ค่ะญี่ปุ่นศรีราชาบางแสนญี่ปุ่นอยู่เยอะ
สำหรับใครที่พบเห็นคาเฟ่แคนเทอรี่ในสาขาหรือจังหวัดอื่นๆ
ก็สามารถแวะเวียนไปลองใช้บริการกันได้นะคะ
อย่างชนบุรีก็มีที่บางแสนและศรีราชา
ระยอง นครราชสีมา หรือจะขึ้นเหนือลงใต้
ก็สามารถพบเจอคาเฟ่แคนเทอรี่ได้เหมือนกันล่ะค่ะ
ซึ่งแต่ละสาขานั้นก็จะมีการตกแต่งและดีไซน์อาหารที่แตกต่างกันออกไป

ก็ได้สัมผัสสิบประสบการณ์ที่ต่างกันด้วย
แต่ที่เหมือนกันก็คือเรื่องของรสชาติคุณภาพและความอร่อย

นอกจากเมนูอาหารแล้วทางร้านเนี่ยมีเมนูอะไรอื่นอีกบ้างครับ
ของเราก็จะมีทั้งเบเกอรี่ค่ะกาแฟอาหารไทยยุโรปญี่ปุ่น

เปิดตั้งแต่เก้าโมงค่ะถึงห้าทุ่มทุกวัน
โมงถึงห้าทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะ

ถ้าคนมาบางแสนอยากจะมานั่งคาเฟ่เก๋ชิวรับทานอาหารอร่อยเนี่ย

ร้านตั้งอยู่ทางลงหาดบางแสนนะคะ
อยู่ด้านหน้าวงเวียนปาโลมาบางแสน

หาง่ายไม่ยากนะเพราะว่าเป็นทางที่ทุกคนจะต้องผ่านอยู่แล้ว

ฉะนั้นดูดีก่อนถึงวงเวียนอยู่ซ้ายมือนะครับผม

เล่าเส้นเป็นเรื่องยกมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆรายการได้ฟินกันถึงหน้าจอ

ใกล้นิดเดียว จะได้ถือโอกาสมาพักผ่อนกันไปในตัวด้วยเลย
และสำหรับสัปดาห์หน้าเราไปปักหมุดกันต่อที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พบกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ้าเก่าที่อยู่คู่ศรีราชามามากกว่า สามสิบ ปี
ต่อกันด้วยตำนานร้านราเมนเจ้าแรกของอำเภอ
เสิร์ฟความอร่อยมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วไปปิดท้ายกับผัดไทยสูตรโบราณที่สืบทอดมานานกว่า หกสิบ ปี

แฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทั้งหลาย